คราวนี้นะเมียเป็นคนพาผัวที่เจ็บไปโรงพยาบาล
แล้วก็บอกว่าคุณหมอช่วยหน่อย
เนี่ยผัวโดนยิงในสวนยางพาราแล้วเขาขี่ซาเล้งมามาถึงที่บ้าน

คือเมียบอกว่าไม่รู้ว่าใครซุ่มยิงผัว

คุณผู้ชมเชื่อมากน้อยแค่ไหน

โดนยิงแล้วยังขี่ซาเล้งมาที่บ้านแล้วเห็นไหม

เมื่อวานนี้ค่ะตอนเย็นผู้ใหญ่บ้านที่หมู่หกบ้านคลองขวาง

ได้รับแจ้งเหตุว่าลูกบ้านเนี่ยมีการมีเหตุการณ์ยิงกัน
ก็ประสานตำรวจตู้ยามท่ากลุ่มมาตรวจสอบ
พอไปถึงเจอพ่อตาของคนเจ็บคือตาชิดไกรวันอายุเจ็ดสิบปีค่ะ
ตาชิดเล่าให้ฟังลูกเขยผมเนี่ยนะ
สุภวิทย์เหมาะขลุงอายุสี่สิบสองปีเนี่ย
เขาโดนยิงโดนยิงตรงที่ราวนม

ลูกผมเนี่ยชื่อสิริวัล
เมียของสุภวิทย์นั่นแหละ

ทีนี้จากการตรวจสอบเบื้องต้นค่ะ
เข้าไปดูมันก็ไม่ได้มีร่องรอยการต่อสู้

แต่คราบเลือดนี่ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ที่พื้นเนี่ย

ทีนี้ชุดสืบที่ตำรวจภูธรเมืองตราดเนี่ยก็มีการประสานกับตำรวจตู้ยามท่ากลุ่ม

มีการสอบปากคำเมียคนเจ็บที่โรงพยาบาลด้วย
เมียเล่าเป็นฉากเลยนะให้ตำรวจฟัง
ว่าผัวเธอเนี่ยโดนคนร้ายลอบยิงที่สวนยาง

หลังจากนั้นผัวเนี่ยนะก็ขี่ซาเล้งกลับมาที่บ้าน

เอาเมียเห็นแล้วเมียก็เลยพาไปส่งโรงพยาบาล

ตำรวจตู้ยามท่ากลุ่มเนี่ยลงพื้นที่ไปตรวจสอบเลย

เดินหาไหนถ้าเกิดว่าโดนลอบยิงจะต้องมีปลอกกระสุนตกอยู่

แล้วอย่างหนึ่งจะต้องมีรอยของรถซาเล้งที่ขี่ออกมา

ไม่มีเลยคุณผู้ชมมีแค่ซาเล้งตรงนี้
แล้วที่เบาะซาเล้งก็ไม่ได้มีเลือดด้วย
พี่เบิร์ตฟังมาถึงตรงนี้แล้ว

แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าโดนยิงที่สวนยางเนี่ย

คนเจ็บโดนกระสุนเจาะเข้าไปแบบนี้จะไหวเหรอ

ไปตรวจสอบหาคราบเลือดดูที่ซาเล้งมันไม่มีไง
ทีนี้ชุดสืบสวนก็เลยคุมเมียคนเจ็บไปไปสอบต่อที่โรงพัก
สุดท้ายยอมรับสารภาพค่ะว่าตัวเมียนี่แหละเป็นคนทำเอง

เอาปืนจุดสามแปดจ่อยิงผัวแล้วเรื่องนี้มันมาจากเรื่องของความหึงหวงนะคะ

ดังนั้นเกมสุดท้ายค่ะตำรวจก็คุมตัวไปดำเนินคดี
จะเล่นละครตบตาตำรวจไม่สามารถเล่นละครตบตาตำรวจได้นะคะ